ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องวัยรุ่นนะคะโพสต์เฟซบุ๊กแล้วท้าทายกัน
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาในโลกออนไลน์
พอมาเจอกันจริงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าโดนไล่ยิงจนมีอีกหนึ่งฝ่ายเนี่ย

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นการโพสต์ท้าทายกันจากโลกออนไลน์อะค่ะฮะ
ตำรวจท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกยิงข้างร้านอาหารริมถนนสารน้ำบ้านท่าสูงบน ที่อำเภอท่าสารา
พบศพของนายธาราเทพอายุสิบเก้าปีค่ะถูกยิงเสียชีวิตคาพงหญ้า
เป็นปืนลูกซองสั้นนะคะหน้าลำคอสองแผลหน้าอกสี่แผลแขนขวาหนึ่งแผลแขนซ้ายสองแผล
ไม่ไกลจากจุดพบศพเจอปืนลูกซองสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอกรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งค่ะใน
มีการพิมพ์เพิ่มในคอมเมนต์นะคะในลักษณะท้าทายด้วยนะคะ
แล้วทุกโพสต์ก็ติดแฮชแท็กหาคนคนเดิมเนี่ยค่ะส่วนคนที่มีการติดแฮชแท็กถึงเนี่ย
ก็พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาก็โพสต์รูปถ่ายกับพักพวกนะคะ
แล้วระบุข้อความตอบโต้ด่าทอท้าทายก็คือสองฝ่ายก็ตอบโต้กันไปมา
อันนี้เนี่ยคนที่ถูกแฮชแท็กไปนะคะจนกระทั่ง ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนซึ่งผู้ตายเองก็พกปืนด้วยไปร้านอาหาร
แต่พอผ่านตลาดท่าสาราเจอฝ่ายตรงข้ามค่ะ
สี่ห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามก็หนีมาจนถึงที่หน้าร้าน
และพยายามชักปืนมายิงสู้แต่อีกฝ่ายหนึ่งยิงสวนกลับมา
ก็ไปล้มคว่ำที่พงหญ้านะคะคนร้ายก็หลบหนีไป
นี่ก็เป็นที่มาที่ต้องมีการเข้าไปตรวจสอบนี่แหละค่ะ
วันนี้ทีมข่าวก็ลงไปจุดนี้ด้วยเช่นกันนะคะ

ใกล้จุดพบศพเนี่ยนะคะก็มีรอยเลือดเปลือบ้านพักของชาวบ้านด้วยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายตามมายิงผู้ตายจากฝั่งตรงข้ามถนนเลย
คาดว่าผู้ตายเนี่ยพยายามหาที่หลบแต่ว่ามันไม่ทันค่ะ

ตอนนี้ตำรวจก็สอบสวนคนใกล้ชิดของผู้ตายนะคะ
เพื่อหาเบาะแสของคู่อริประเด็นก็คือ
มีการท้าทายกันในโลกออนไลน์ค่ะ

นะคะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้า